รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สวัสดีครับ เอาละครับผู้ชมครับ
แต่งงานกัน ในที่สุดไปหลอกเขาเคยไหม สุดท้ายไปหลอกเขา ไม่นะผมไม่เคย

จะเป็นเรื่องราวของนักร้องสาวลูกทุ่ง
ที่จะมาพร้อมกับจมูกซึ่งสามารถบอกเหตุได้

บางครั้งเขาได้กลิ่นเลือด
บางครั้งเขาได้กลิ่นทูบแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้กลิ่นเนี่ย
จะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นอยู่เสมอเลย
ถูกต้องนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะฮะหากญาติคนไหนจะตายนะครับ
เธอสามารถที่จะรับรู้ได้ก่อนคนอื่นนะครับ
แถมนะฮะยังมีองค์คุ้มครองด้วยนะครับเรียกว่าสืบสายเลือดกันมา
รวมถึงเรื่องที่คุณพระดำบอกนะครับว่าคุณพ่อของเธอนั้นครั้งหนึ่งนะฮะ
เคยไปหลอกหญิงสาวท่านหนึ่งไว้จนกระทั่งเป็นเรื่องเป็นราวตามมา
จะเชื่อเด็กวัยรุ่นอย่างนี้จะมี sixth sense แรง

ล่วงหน้าได้ ได้กลิ่นเป็นอะไรเลือด ค่ะ มีทั้งเลือดแล้วก็ธูปค่ะ
สองอย่างที่คุณได้กลิ่น ใช่ค่ะ นานมากแล้วค่ะ ได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะถ้าถ้าเป็นเราต้องไปสถานที่ไหนที่มันมี
การเสียชีวิตหรือสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราจะได้กลิ่นเป็นเลือด
แต่ถ้ามีอะไรที่เตือนเราอย่างเช่นก่อนเราจะออกจากบ้านเราได้กลิ่นทูบ
เราต้องระวังตัวละว่าว่าออกไปข้างนอกจะเป็นยังไงครับผม
ครั้งแรกอายุเท่าไหร่ สิบห้าปีค่ะ ค่ะ สิบห้าปี ครั้งแรกเป็นเลือดหรือธูป
ครั้งแรกเป็นธูปค่ะคือออมนอนคนเดียวในห้องในส่วนตัวของออมอะค่ะ
แล้วก็เอ่อได้กลิ่นทูบตอนที่ประมาณตีหนึ่ง อืม
แล้วก็งงว่าพ่อกับแม่เราจุดธูปไหว้พระตอนตีหนึ่งเหรอหรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีชุดสีขาวอะค่ะ อืม
คือที่ปลายเตียงเราอะคือมาแค่ครึ่งเดียว ฮะ
แต่ว่าที่เรารู้คือแบบท่านเป็นคนแก่
แล้วก็มีแค่ตัวครึ่งเดียวที่โชว์ที่ภาพ
ที่เราเห็น ใช่ ค่ะแค่ครึ่งเดียวค่ะที่เราเห็นเนี่ยคือเห็นเขาแค่ ครึ่งเดียว
หลังจากนั้นก็ออมก็รับเซนต์มาตลอด
อย่างเช่นเวลาที่แบบวันพระอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่วันหนึ่งที่ออมนอนข้างพี่สาวแล้วก็กำลังจะนอนเนี่ย
ก็มีหน้าของคนแก่ๆเคราสีขาวเนี่ยค่อยๆโผล่หน้ามาหาออมอย่างเงี้ย

คือเขาเขาอะเขาท่านเนี่ยชนกับคางออม
อันนี้คือในช่วงเด็ก ที่คุณที่คุณเริ่มเริ่มรับรู้ได้ถูกไหม ฮะว่า คุณมีสัมผัสแปใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

แต่ทีนี้เนี่ยเราจะมาคุยถึงเรื่องราวของการได้กลิ่นเลือด นะฮะอยากให้คุณลองยกตัวอย่างหน่อย
ว่าเหตุการณ์ที่คุณอยู่แล้วคุณได้กลิ่นเลือดขึ้นมาแล้วเกิดเรื่องไม่ดีเนี่ย
อย่างเช่นช่วงนั้น ที่ออมขับรถไปข้างนอกอะค่ะ แล้วก็ขับผ่านไปสักพักหนึ่งเจอกลิ่นเลือด อืม
แล้วตกใจมากว่าเฮ้ยกลิ่นเลือดมันมาจากไหนซึ่งมันค่อยๆแรงขึ้นเรื
คือระหว่างที่คุณขับรถอยู่เนี่ยก็จะมีกลิ่นเลือดโชยเข้ามา

กลิ่นคาวมันจะคล้ายกับ เลือด เลือดเลือดสัตว์เวลาที่เขาทำอาหารแล้ว
แล้วมันจะเหมือนกับมีกึ่งเหม็นด้วยอะค่ะแล้วก็เลยแบบ ประมาณสักเกือบสิบนาทีขับไปแล้วกำลังเครียดว่า
จะเจออะไรกับเราหรือเปล่าเขามีใครเตือนอะไรเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็พอกลับถึงบ้านโทรหาแม่ก่อนเลยโทรหาแม่แม่บอกว่าให้โทรหาย่าก่อน
เพราะย่าน่าจะรู้เรื่องนี้ดี กว่าแม่ออมก็เลยโทรหาคุณย่า คุณย่าบอกว่าให้ระวังนี่คือการมาเตือน อืมคุณย่าว่าไง
ค่ะ ออมก็เลย ย่าท่านมีเซนส์เหมือนกันค่ะ แล้วทำไมย่าถึงรู้ล่ะ
เซนส์อันนี้มันได้รับจากการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นใน บรรพบุรุษคุณ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคหลังจากนั้นยังไงต่อพอย่าบอกมา พอย่าบอกมาก็เลยบอกให้ออมเนี่ยระวังแล้วก็ อย่าไปในที่ที่นั้นประมาณแบบ เดือนหนึ่งโดยประมาณไว้ก่อน
ออมก็เลยบอกเพื่อนๆในกลุ่มไลน์ทุกคนเลยว่า อย่าไปที่ที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่ออมผ่านไปเพราะมันอันตรายและมันกำลังจะมีการนองเลือดเกิดขึ้น อืม อืม
พอผ่านไปสักไม่เกินแปดวันก็มีจริง ๆเป็นเรียกว่าเป็นการปะทะกันนะคะแล้วก็มีการเสียชีวิตตรงนั้นเยอะมากเป็นอะไรครับตรงนั้น
แต่เห็นบอกเคยมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งแบบคุณขับรถไปได้กลิ่นเลือดแล้วก็ปรากฏว่าอีกสักแป๊บเดียวเนี่ย เจอ เรื่องของอุบัติเหตุอันนี้ คือยัง ไงฮะ อ่า ใช่ ใช่ ค่ะ
อันนี้ออมก็ขับไปอีกคือกลับมาจากทำบุญด้วยออมก็ได้กลิ่นเลือดอีกแต่มันเป็นแบบแป๊บๆเหมือนเราผ่านจมูกไปอย่าง เงี้ยค่ะ อืม
ก็เลยนั่งนึกในใจเราคงคิดไปเองหรือเปล่าคงไม่มีอะไรหรอกเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยขับไปสักพักหนึ่งคือเหมือนกับเป็นรถบรรทุกคว่ำ
แล้วแบบ ข้างๆก็รถชนรถมอไซค์อะค่ะมอไซค์ก็เหมือนตัวขาดอะแล้วก็แล้วก็ข้างๆก็คือแบบไส้อะไรเละไปหมดอะไรเงี้ย
ได้กลิ่นเลือดนานไหมกว่ามันจะหายไปแต่ละครั้ง แต่ละครั้งมันแล้วแต่ว่าถ้าเราแบบเจอสิ่งที่แรงก็จะนานหน่อย
แต่ถ้าแบบเหมือนอุบัติเหตุที่มันมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราโดยตรง หรือไม่เป็นการเตือนเราอะไรเงี้ยก็จะเบาๆไม่ไม่ไม่ชัดมาก

กลิ่นธูปเวลาที่อย่างออมเคยไปซื้อของที่เซ็นทรัลพระรามเก้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลิ่นธูปลอยมาออมก็นึกในใจว่าเอ้ยเราคงแบบ คิดไปเอง
สักพักหนึ่งคือได้ยินเสียงสวดมนต์ ได้ยินเสียงสวดมนต์แล้วก็คือบอก คือนั่งนึกใจเออเราต้องกลับบ้านแล้วแหละเดี๋ยวคงจะมีอะไรไม่ปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่กลิ่นทูบนี่คือสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ใช่แบบเป็นวิญญาณหรือน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่ให้กลับบ้านซะจะดีที่สุดอย่างน้อยก็นั่งสวดมนต์ที่บ้านก็จบค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาที่คุณจะนอนเนี่ย นะครับมักจะพบเห็นสิ่งประหลาดประหลาดอย่างเช่นดวงวิญญาณ นะฮะจนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่อยากจะหลับไม่อยากจะนอนเลย ค่ะ ค่ะค่ะ
เหตุการณ์บ่อยมากอย่างออมเองเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อย
บางโรงแรมก็จะไปเจอพอนอนบางวันค่ะกลางวันนะคะ
กำลังจะหลับด้วยความที่เราเหนื่อยก็จะไปเจอ ผีผูกคอตายอะค่ะ

แล้วก็ทุกคนหลับกันหมดแล้วออมกำลังจะนอน

ก็เห็นผู้ชาย อ่ามีเชือกผูกคอเหมือนแล้วก็มีคล้ายๆโซ่อะค่ะ
ลากไปตามพื้นลากรอบเตียงประมาณ สามสี่ รอบ

แล้วเขาก็พูดว่าในนี้ต้องมีสักคนที่เห็นเขา

มีทั้งแบบไม่มีผมอะค่ะแล้วก็หัวแบบเป็นเหมือนโดนเผาอะค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายที่เหมือนโดนเผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มาดูเดินมาดูเตียงออม
แต่มีผู้หญิงคนนึงที่ออมเห็นชัดที่สุดแล้วก็เป็นผมยาว
มานั่งข้างเตียงออมแล้วก็มาก้มหน้าดูออมอย่างนี้อย่างนี้
คือพยายามจับขนลุกจับตัวเราแล้วก็แบบมองเรามองเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็ก็แบบจะมาจับผมดึงแขนดึงอะไรอย่างเงี้ยรำสิรำรำกับเขารำพูดอย่างเงี้ยหนูก็บอกขนลุก ใช่ค่ะจับแล้วแบบให้แบบเรารำแบบอย่างเงี้ยออมก็แบบตะโกนให้หนูเล็กช่วย ตะโกนเรียกน้องขนลุกหมดเลยเนี่ย อ๋อให้รำจะจับแขนให้รำอย่างเงี้ยเหรอ น้องนึกว่าออมแบบโทรศัพท์พอตื่นขึ้นมาได้พอหายใจแบบเราเหนื่อยมากถามหนูเล็กทำไมไม่ปลุกอะ
หนูเล็กบอกอ้าวนึกว่าพี่ออมโทรศัพท์เห็นเสียงดังมาก เพราะปกติพี่ออมถ้าพี่ออมเรียกจะไม่ดังขนาดนี้ คือออมไม่ไหวแล้วตอนนั้นอะไรเงี้ย
นอกเหนือจากมีเรื่องราวของคุณที่คุณเห็นผี
เห็นบอกคุณมีสัมผัสพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับค่ะ
เพราะว่าคุณเนี่ยสามารถรู้ล่วงหน้าได้ด้วยว่าญาติของคุณคนไหนเนี่ยจะเสียชีวิตค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างเช่นตอนคุณยายจะเสียอย่างเงี้ยค่ะ
วันนั้นก่อนที่จะเสียคืนนึงเนี่ยออมนอนที่คอนโด
กลับมาจากทำงานภาพที่ยอมเห็นคือยังไม่หลับนะคะ
นอนดูจนหลับก็คือภาพที่มันส่องมาจากประตูด้านหลังมาที่กำแพงเนี่ยคือ
เป็นผู้หญิงหุ่นบางแต่เหมือนกับไม่มีผมหรือรวบผมหรืออะไรสักอย่างเราก็มองไม่ชัด
แต่เราก็นั่งงงว่าเหมือนยายเราเลยอะยืนอยู่เป็นเงาที่แบบเป็นคนชัดเจน
มานั่งงงว่าออมก็งงปกติเราก็เจอบ่อยเนอะเราก็ไม่เคยเจอแบบเงาผู้หญิงแบบนี้
ก็นั่งนึกในใจโอ้คงไม่เป็นไรหรอกถ้าเขามาไม่ดีเขาคงคงแสดงให้เราเห็นแล้ว

เช้าขึ้นมาแม่ก็เลยโทรบอกว่าอ้อมยายเสียแล้วนะ

แต่ว่าเหมือนกับท่านก็เจอเรื่องแปลกๆนะตอนนั้นด้วย

เรื่องแปลก ใช่ค่ะคือมีแบบ
ด้วยตัวออมเองญาติญาติทุกคนเจอคือผีผู้หญิงอะค่ะตามเขา
พ่อเจอผีตามยังไง ใช่ค่ะตอนคุณพ่อหนุ่มๆอย่างเงี้ยท่านก็

เจ้าชู้ นิดนึงค่ะ แล้ว ก็ อ่าแล้วก็สัญญากับผู้หญิงคนหนึ่งไว้ว่าจะรักกันจะแต่งงานกันค่ะ อืม ฟังเอา ไว้นะ อืม

ตอมใจตายเพราะคิดว่าคุณพ่อคุณเสียชีวิตไปจริง
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนได้รับข่าวทีหลังว่า เขาหลอกเขาว่าแต่งงานคุณแม่
ตอนที่เรื่องเกิดก็ประมาณถ้าเขาจะเสียชีวิตก็ประมาณเกือบห้าสิบ
ปีเกือบห้าสิบ สี่สิบปีกว่าๆค่ะ
แล้วก็พอตอนปกติไม่มีปัญหาอะไรพอพ่อป่วยอะค่ะ
ไปโรงพยาบาลทุกครั้งเนี่ยคุณพ่อจะทักคนอื่นว่า
ทำไมพาผู้หญิงมาด้วยเป็นใครไม่รู้จัก
แล้วก็คุณพ่อจะละเมอถีบเตียงตลอดเวลา

มักจะมาตอนที่ ใกล้จะแบบใกล้ๆจะหมดลม ดวง
แต่พอพอคุณพ่อเสียไปแล้วเขาก็ยังไม่หยุด
เขาก็ไล่ไล่แบบตามตามเราจนเราต้องแบบแก้แก้อโหสิกรรมให้กับเขา
หมายถึงหลังจากที่พ่อตายไปแล้วนะ
แต่วิญญาณนั้นน่ะ เขา ยังไม่อโหสิก็ยังไม่ อโหสิ

เขาก็ยังมาวนเวียนให้คนเห็นอยู่ในงานศพ

คือเห็นแบบตาแดงๆเหมือนร้องไห้
อาจจะเป็นแขกในงานที่มาหรือเปล่า
แขกในงานเขาต้องนั่งในสถานที่ที่เป็นแขกนั่ง
แต่เขาจะไปหลบหลังโลงหลบหลังเสา
แล้วก็คอยมองแล้วก็คอยยิ้มให้กับคนที่เฝ้าศพ

อมจะเห็นหลังจากที่คุณพ่อเผาแล้วเจ็ดวันค่ะ
แต่คุณไม่ได้เห็นแบบชัดเพราะเขามาเข้าฝันคุณ

เขาบอกว่าเขารักพ่อมาก
เขาขอขออโหสิ

ทำให้ที่บ้านเราดีขึ้นไม่ทำ
ให้ญาติญาติทุกคนครอบครัวเราพี่น้องเราหรือคุณแม่เนี่ยหลอน หรือสภาพจิตใจ แย่ไปเ จอหมดเลยค่ะ แสดงว่าทุกคนเจอหมดเลย แสดงว่าพ่อตายปุ๊บ

นั่งอยู่ตรงกลาง
คือบ้านออมเนี่ยที่นครศรีธรรมราช

นั่งยองแล้วก็โยกตัวไปโยกตัวมา

บอกว่าให้ออมเข้าบ้านอย่าไปยุ่งกับมัน
เขาก็เขาก็บอกว่าเขาขออโหสิ
ออมก็เลยเดินไปใกล้ๆเขาว่า
เขาบอกว่าเขาขออโหสิทุกอย่างที่เขาทำกับบ้านเรา

เขารู้ว่าออมโกรธเขามากและเกลียดเขามาก

แล้วก็เราก็จะเย็นรู้สึกเย็นตั้งแต่เท้าจนหัวค่ะ

ก่อนที่คุณพ่อจะตายก่อนจะเสียชีวิตเนี่ย ค่ะ อืม

ค่ะใช่ค่ะวันที่คุณพ่อจะเสียหนึ่งคืนนะคะยังไงฮะ

กำลังจะหลับมาจากคอนเสิร์ตดึกเลยต่างจังหวัด
แล้วก็ปิดมือถือไว้ปิดเสียงมือถือไว้

ก็มีเหมือนกับเขามาจูบหน้าผากเรา

ซึ่งออมจะรู้ว่าจูบแบบนี้พ่อเราแน่ๆ

ซึ่งเป็นวิธีที่พ่อลูบเราตลอด

อยู่ที่โรงพยาบาล หรือ ก็คือป่วยอยู่ โรงพยาบาลค่ะ ค่ะใช่ค่ะพอสักพักหนึ่งออมก็เลยหลับไประหว่างที่เคลิ้มหลับก็ฝันว่าคุณพ่อเนี่ยใส่ชุด หล่อเลยแต่งตัวดีเลยมามาเข้าฝันแล้วบอกว่าเนี่ยพ่อหายแล้วนะแต่พ่อยัง
เป็นห่วงจังเป็นห่วงออมนะแหละดูแลตัวเองด้วยลูก
พูดแค่นี้เราก็แบบ
เฮ้ยรู้เลยว่านี่คือการลา

ก็ตื่นขึ้นมาก็คุณแม่ก็โทรมาประมาณสามสิบแปดสาย

ออมก็เลยบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรออมรู้แล้วแม่

เหมือนเขาชอบเดินละเมอ

คือเหมือนด้วยพ่อเองก็มีเซนส์เหมือนกัน
คืออย่างบ้านเก่าอย่างนี้ค่ะ
ตอนออมเด็กเนี่ยแม่จะบอกตลอดว่า
เขาจะฝันเห็นเหมือนคนแก่ๆ

ออมตอนนั้นยังเด็กเพราะว่าพี่สาวออมเนี่ยเขาป่วยบ่อย
แล้วพ่อก็ฝันว่าคนนี้จะมาเอาชีวิต พี่แอมไป
ก็เลยเตะเตะเตะค่ะเหมือนละเมอเตะค่ะ
แต่แปลกที่เตะเดินลงบันไดได้อะค่ะ

แม่ถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นพ่อก็เล่าให้ฟังว่า
มีคนแก่สองคน จะมาเอาพี่สาวไปอยู่ด้วย

เขาก็เตะไล่ไปเตะให้ไล่ออกจากบ้านนะคะ

ตอนนั้นเนี่ยออมอยู่มหกค่ะ

แล้วรอพี่สาวกลับมา

อยู่พี่สาวก็บอกว่าเฮ้ยมหาลัยมีปัญหา
แล้วก็เที่ยวเที่ยวบินล่าช้านิดหน่อยอะไรอย่างนี้

พ่อก็บอกไม่เป็นไรเราจองไว้แล้ว

เพราะว่าเราจองทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย

งั้นไม่ไปละออมก็งงกับน้องชาย
คือเราเตรียมตัวทุกอย่างแล้วอะค่ะว่า

ฝันว่า ฝันว่าแบบเห็นคน

แล้วก็แบบงั้นเรารอพี่แอ้มดีกว่า

พอรุ่งเช้าขึ้นมาวันนั้นประมาณเที่ยง

ก็เหมือนกับทางคุณพ่อคุณก็เหมือนกับ

ใช่ค่ะคุณย่าคุณพ่อคุณอา

คุณปู่ออมท่านเป็นหมอแผนโบราณค่ะ
หมอแผนโบราณก็จะมีการ รับพานครูขันครู
มีปู่ชีวกมีปู่ฤษีร้อยแป

ที่ว่ามีปู่ฤษีร้อยแปดอยู่เนี่ย